กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กับการที่ดูไปพูดไปแบบฝรั่ง

ผมชอบแบบเออมองแล้ว
ให้แกดูไปนะคะ พบกับ

คือแบบต้องดูไปแบบมองไปแล้วก็ค่อยแบบแนะนำนี่ไง

ครับคุณผู้ชมครับก็เหมือนเช่นเคยนะฮะที่รอคอยกันครับ
คุณอาดำรงพุตาน

หนูเพิ่งมีโอกาสไปเที่ยวสิงคโปร์มาค่ะ
อยากรู้ว่ากฎหมายแปลกๆทั่วโลกเนี้ยมีอะไรบ้าง
เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาห้ามเคี้ยวหมากฝรั่ง

เรารวบรวมกฎหมายที่แปลกๆประหลาดๆ
แล้วก็บางทีก็เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอมีกฎหมายอย่างนี้ด้วยเนี่ย
แต่มันมีอยู่จริงๆโดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับทางเรื่องเพศ

กุ้มกิ่มกุ้มกลิ่มอีกแล้ว
พูดเรื่องนี้ทีไรกลุ้ม กลุ้มกลิ่ม เออ
จะยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
มีอยู่มลรัฐอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ มลรัฐ
แล้วก็จะในแต่ละมลรัฐเนี่ยจะมีกฎหมายแปลก
ท่านเนี่ยจะได้รู้อะไรล่วงหน้าเกี่ยวกับกฎหมายเซ็กแปลกๆทั่วทั่วโลกนะครับ

จะลงฉบับละหนึ่งเมือง หนึ่งกฎหมาย
แต่คืนนี้รวมหมดเลย

รื่องห้ามเคี้ยวหมากฝรั่งฝรั่งไม่พูดเอาเรื่องเพศอย่างเดียวดีกว่าค่ะ

เข้าประเด็นไปเลยค่ะเออเรื่องอื่นไม่อยากรู้
จะว่าไปแล้วดีเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงปลายปี

อืม แกแกจะไปเชื่อว่าใครเหรอแกต้องระวังตัว

แต่ว่าในอเมริกาเขามีเกม pool อะเขาเรียก pool อะ

ผู้หญิงกับผู้ชายในแข่งกันและพนันเงินกัน
มีกฎหมายว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่ง
หรือกี่คนก็ตามแพ้เกมพูล
แล้วเธอจะจ่ายค่าพนันด้วยเซ็กเนี่ย
ไม่จ่ายเงินน่ะ ให้ไปมีเซ็กด้วยอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ
ถือว่าได้กระทำผิดกฎหมายทันที
ที่เมืองอะไรนะฮะเมืองอะไรนะ อลาบามา อลาบามา
อันนี้มีเหตุมีผลนะ เดี๋ยวให้น้องวิจัย อ่า

การมีเซ็กกับคนขับรถบรรทุกที่ด่านเก็บเงิน

ที่ด่านเก็บ เงิน ถือว่าผิดกฎหมาย ระบุ ที่

ไม่มีตังค์จ่ายค่าด่านไหม
ไม่ใช่มีเซ็กกับคนขับรถบรรทุก

ใช่ไหม ก็ที่ด่านนะคนก็มาเข้าคิวจะรอจ่ายเงิน เก็บเงิน
ต่อไปรัฐแอริโซนา ยังอยู่ในอเมริกานะครับ ครับ
คู่รักที่มีเพศสัมพันธ์กันในรถยนต์ ที่ยางแบน

คือรถยนต์น่ะมันยางแบนแล้วก็ไปมีเซ็กกันเนี่ยนะฮะ
ถือว่าผิดกฎหมายจะถูกปรับ
ถ้ายังไม่แบนล่ะครับ ผมก็จะ ยังไม่แบนก็ได้สิ
ผัวจ๋าผัวไม่ได้ล้อเมียเล่นใช่ไหมเนี่ยข้อข้อมูลข้อมูลผัวเนี่ย ที่ที่ที่

ครับเอ้ยรัฐแอริโซนาก็ลองดูสิถ้าไปแอริโซนาฮะ
คุณยานีจะโดนปรับเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า
ถ้า มีเซ็กครั้งนั้นเกิดขึ้นในเบาะหลังทำไมอะ

แต่ว่าในหนังสือคู่สร้างสมเล่มหนึ่งจะบอก กฎหมายเดียว ฮะ
ต่อไปรัฐไวโอมิง ห้ามคู่รักมีเซ็กกัน
ในขณะยืนอยู่ในห้องแช่แข็งของร้านขายเนื้อ
โอ้ ตลกแสดง คงมีคนทำนะ คะ คือคือว่า
แน่นอนมันต้องมีคนทำแล้วพอทำไปแล้วมันคงเกิดปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
เขาถึงได้ห้ามนะฮะอันนี้อันนี้รัฐไวโอมิงนะฮะ นะครับ ครับ
ที่รัฐยูทาห์ ห้ามผู้หญิงมีเซ็กกับผู้ชายขณะ

คือรถพยาบาลเนี่ยนะมันอาจจะมีเตียงนงเตียงนอนอะไรเนี่ยนะ นะฮะ ฮะ

ชื่อของยานีจะถูกตีพิมพ์ในหนังสือท้องถิ่น
โอ้โห อ้าว
ชื่อของผู้หญิงจะถูกตีพิมพ์ในหนังสือท้องถิ่น

อันนี้ก็ยังอยู่ในรัฐยูทาห์เหมือนกันนะฮะ

แต่ถ้าการกระทำนั้นเพื่อผลกำไร

เอาเข้ามาในกระโจมแล้วมาดูคนมีเซ็กกับสัตว์และเก็บเงินไง อ๋อ

แม่ ผมผม โอ้ยตายตาย
ผมไม่เข้าใจที่รัฐอิลลินอยส์ในอเมริกา
การมีเซ็กขณะล่าสัตว์หรือตกปลา

เดี๋ยวก่อนนะที่ร้องค่ะเอาใหม่เอาใหม่ค่ะ อะ ช้าๆงั้นอ่านช้าๆ การมีเซ็กมีเพศสัมพันธ์ขณะที่ออกไปล่าสัตว์หรือไปตกปลา ในวันแต่งงานของตน ฮะ

คือเขารัฐอิลลินอยส์เขาอย่างนี้ค่ะพี่รู้เพราะพี่ เคยเรียนที่นั่นมา ฮะ

ไม่ใช่วันนั้นจะไป ไม่เอ ไปตกปลาไม่ได้ ไม่ได

ที่จริงน่าไปอยู่ในคณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญนะ

ลองตีความที่ที่รัฐมอนทานาหน่อยนะฮะ

กิจการทางเพศทั้งมวลระหว่างบุคคลที่เป็นเพศตรงกันข้าม ฮะ
ในสนามหน้าบ้าน ภายหลังพระอาทิตย์ตกดินถือว่าผิดกฎหมาย ถ้าพวกเขาเปลือยกาย
หลังตกดินผิด กฎหมายถ้าเขาเปลือยกาย อ่าอ่า
ถ้างั้นก็หมายความว่าที่เขาบอกว่าว่าว่าถ้าเผื่อถือว่าผิดกฎหมายถ้าพวกเขาเปลือยกาย
ก็แปลว่าการมีเพศสัมพันธ์หลังพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยถ้าไม่เปลือยกาย
ไม่ผิด มีอะไร คะพี่ ขา อ่า ได้ ไม่ผิด ข้อต่อไปครับ ในรัฐวิสคอนซิน เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
ถ้าผู้ชายยิงปืนขณะที่คู่รักของเรากำลังถึงจุดสุดยอด
ทำไมอะทำไมมีกฎหมายนี่ผมงงไอ้รัฐวิวิ
หรือว่ารัฐนี้มีคาวบอยเยอะ
แล้วมันจะถือไว้ทำไม
ไม่ พอสมมติยิงปั๊บ เมียตกใจไง อาจจะช็อกได้
ไม่ผมมันถือทำไม
ในรัฐวิสคอนซินเนี่ยนะฮะห้ามจูบกันบนรถไฟ

อืมก็ยัง ก็นะ อันนี้อันนี้อาจจะดูไม่ดี ดูไม่ดี
แต่ไอ้ถือปืนเนี่ยไม่เข้าใจ ใช่

ถ้าผู้หญิงเปลื้องผ้าขณะยืนอยู่ต่อหน้าผู้ชายคนหนึ่ง

เอา เปลื้อง ผ้า คือแก้ ผ้าแหละต่อหน้าผู้ชายอะผิด อะไรนะ ยืน เปื้องผ้า

เออในบ้านไม่ได้ระบุสงสัยน่าจะนอกบ้าน
จะบ้าแล้วใครจะไปยืนเปื้องผ้านม
สถิตย์ดีก็บ้าง

มีสิครับ เอ่อต่อไปนี้รัฐมินนิโซตา ฟังให้ดี โอ้ย ครับ อ่า
สามีที่มีเซ็กกับภรรยา หากมีกลิ่นกระเทียม ปลาซาดีน หรือหอมหัวใหญ่อยู่ในลมหายใจ

ไม่ไม่กลิ่นจากใครคะ

สามีห้าม โอ้สบายเรากินส้มตำ

ถ้าเป็นเมืองไทยก็ถ้าสามีมีกินสตอหรือทุเรียนมา อ่า

ข้อนี้รัฐอาร์คันซอไม่ใช่เรื่องเซ็กแล้ว

สามีสามารถตีภรรยาได้โดยไม่ผิดกฎหมาย
แต่ห้ามตีเกินหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง หนึ่งเดือน

เพราะมันบอกมันตีทีเดียวอะ เออ เออ

ไม้อะ เออมันตียังไงอะ
ที่รัฐเดลาแวร์ก็เป็นชื่อรัฐนะฮะ
ถ้าเผื่อว่าก๊อฟเนี่ยไปสัญญากับผู้หญิงเขาไว้ว่าจะแต่งงานแล้วไม่แต่งงานนะฮะ
การแต่งงาน แล้วไม่แต่งงานถือว่าผิดกฎหมาย

ผิดคำสัญญาไม่ไม่ได้เซ็นสัญญาเลยนะ ฮะ

เออดีแปลกแฮะแปลกมาก

อุ้ยรัฐฟลอริดาเป็นงี้เดี๋ยวนี้

นี่ พี่รอคะ

ห้ามคนมีเครา จูบผู้หญิง

เป็นเหตุเป็นผลนะออกกฎหมายไปเลยนะครับ อะย้ำนะคุณผู้ชมที่เราคุยกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เรื่องตลกอย่าง เดียวนะ ไม่ใช่เรื่องตลกนะ

ที่รัฐโอไฮไอโอวาบอกว่า
ห้ามผู้ชายขยิบตาให้ผู้หญิงที่ตนไม่รู้จักนะ

กฎหมายยุ่งกับเรื่องจูบมากเลย
จูบกันเกินห้านาทีต่อหนึ่งครั้ง

ใจไม่ทัน อืม เออจูบกันนานไปหน่อย
ผู้ชายมีสิทธิ์จิบเบียร์ได้แค่สามอึก

สี่อึกไม่ได้นะที่รัฐเนี้ย ไม่ได้

มันจะไปเห็นวะ

จริงๆแล้วคือกฎหมายแปลกๆเนี่ยมีอีกเยอะมาก

ครับ นะคะ ใครคุณอะไรถามมา เออ

คุณอ้อมใช่ไหม คุณอ้อมค่ะอะมามา มามามาครับ
คุณอ้อมนะคะ ขอบคุณทุกคำถามที่ถามมานะคะ
วันนี้ได้รับผลิตภัณฑ์วาโก้ค่ะ

ถ้าลืมวันเกิดภรรยาผิดกฎหมาย โอ้
ขอบคุณมากค่ะคุณอานทมาตี

เกี่ยวกับตัวเลข ที่จะทำให้เฮงในปีหน้า ครับ
ทีนี้ปีหน้าเนี่ยสมมุติว่าพ่อค้าควรจะเน้นไปทางเลขอะไรนะ

แล้วเลขเนี่ยมันไป สัมพันธ์กับปีไหมเช่นปีหน้า สองห้าห้าเก้า มัน จะต้อง อะไรต้องมาสัมพันธ์กันไหมคนวงการบันเทิงเออ เออ บวกกันแล้วอ่าครับ อืม
เลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขเก้าครับ